นี้กรณีของสารวัตรสิวนะฮะ
ตำรวจน้ำดีที่ถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
เมื่อวานมีพิธีพระราชทานเพลิงศพไปแล้ว
เช้าวันนี้ทางครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ภรรยาลูกสาว
แล้วก็ญาติญาติเดินทางมาเก็บอัฐิ
พร้อมกับกล่าวอำลาสารวัตรสิวเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
เป็นกุศลนะนะให้แบบตั้งจิตตั้งใจ
จำได้ใช่ไหมว่าแบงค์เป็นลูกพระธาตุพนม ให้อธิษฐาน
และอนุโมทนาสาธุ อยู่ภพภูมิใดที่เจ็บปวดที่ร้อน
ให้ออกมาแล้วกลับไปกราบ

ถอนจากกายหยาบนี้ ไปอยู่ภพภูมิสูงนะพี่แบงค์นะ
ครับบรรยากาศในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็เป็นคำกล่าวอำราครั้งสุดท้ายจากทางญาติและครอบครัว
ของพันธ์ตำรวจตรีศิวกรสายบัวหรือว่าสารวัตรสิวนะครับ
ขณะที่เข้าเก็บอัฐิหลังจากเมื่อวานนี้
มีพิธีพระราชทานเพลิงศพที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนไปแล้วนะครับ
อกจากนี้แม่ของสาวสิวก็ได้กล่าวคำอำลาทั้งน้ำตา
โดยบอกกับลูกชายบอกว่าหลับให้สบายนะลูก

หลวงพ่อหมายถึงพระที่สารวัตรสิวท่านนับถือนะครับ
หลังจากนั้นนะฮะจึงเริ่มมีพิธีแปรธาตุนะฮะ
โดยการโปรยดอกไม้ประกอบด้วยดอกกุหลาบและดอกมะลิ
แล้วก็น้ำอบนะครับโรยไปที่อัฐิ
ก่อนที่ทางพระท่านจะขึ้นมาทำพิธีบังสุกุลตาย
โดยหันหัวรูปหุ่นอธิสารวัตรสิวไปทางทิศตะวันตก
แล้วก็สลับหันหัวรูปหุ่นอาทิไปทางทิศตะวันออก
เพื่อทำพิธีบังสุกุลเป็นความเชื่อ
ว่าเป็นการส่งให้ดวงวิญญาณผู้เสียชีวิตไปเกิดใหม่
แล้วจึงนำอัฐิห่อใส่โหล
นำกลับไปทำบุญที่สาราสิบเอ็ด
ซึ่งเป็นสาราที่ตั้งศพก่อนจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับ
ซึ่งในวันนี้พ่อและแม่ของสารวัสสิว
ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเป็นครั้งแรก
โดยพ่อแม่ขอขอบคุณสื่อที่ช่วยนำเสนอข่าวสารข้อเท็จจริง
เป็นเหตุทำให้คดีของลูกชายได้รับความคืบหน้าไปมาก
และขอบคุณคนไทยทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้กับครอบครัวนะครับ
แต่ทั้งหมดนี้ก็ไม่อาจจะสามารถทดแทนลูกชายที่เสียไปได้
ถึงแม้ว่าจะมีการยกย่องเชิดชูลูกชายมากแค่ไหน
แต่ทางครอบครัวไม่ได้รู้สึกยินดีกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยนะครับ
เพราะคำว่าฮีโร่ต้องแลกกับชีวิตของลูก
และเมื่อวานในงานชาปนกิจมีแขกมาร่วมงานจากจังหวัดต่างๆทั้ง

ครอบครัวจึงอยากขอขอบคุณทุกคนเป็นอย่างมากด้วยนะครับ
ก็ขอบคุณนะคะสังคมที่ มอบคำว่าฮีโร่ให้ ให้พี่แบงค์นะคะ

ก็ขอบคุณมากแต่สำหรับแม่
คำนี้มันเทียบกับชีวิตที่สูญเสียไปของลุงแม่ไม่ได้

คือเขาแลกเขาแลกด้วยชีวิตกับคำว่าฮีโร่เนี่ย
มันไม่ใช่เพราะแม่มีลูกชายคนเดียว
คุณแม่ก็ยังทำใจไม่ได้แม้ว่าลูกชายจะถูกเรียกว่าฮีโร่ก็ตามนะฮะ
โดยแม่สารวัตรสิวยังบอกอีกนะคะว่าก่อนหน้านี้ลูกไม่เคยมาปรึกษาเรื่องงานกับแม่เลย
เพราะว่าลูกไม่อยากให้แม่เครียดเรื่องงานไปด้วย
วันนี้ก็อยากให้ลูกหมดห่วงแล้วก็ไปสู่สุขตินะครับ
หลังจากนี้แม่และพ่อรวมถึงครอบครัว
จะนำอัฐิของลูกไปเก็บไว้ที่บ้านเจ็ดวัน
หลังจากนั้นจะนำอัฐิไปเก็บไว้ที่วัดสว่างสุวรรณาบรามที่จังหวัดนครพนม
เนื่องจากเป็นวัดที่สารวัตรสิวนับถือ
เมื่อเก็บอัฐิที่วัดไว้ครบหนึ่งร้อยวัน
ก็จะทำบุญแล้วก็นำอัฐิไปลอยอังคารที่แม่น้ำโขงนะครับ
ส่วนเรื่องคดีเชื่อมั่นในผู้บังคับบัญชาของลูก
ว่าจะทวงคืนความยุติธรรมให้ลูกได้สำเร็จ
ตอนนี้ก็ต้องปล่อยให้เจ้าหน้าที่ทำงานตามกระบวนการต่อไปนะครับ